รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กำชับหน่วยขึ้นตรงของกระทรวงกลาโหมนะคะให้ดูแลเรื่องการข่าวค่ะ
หลังจากที่มีรายงานข่าวระบุว่าอาจจะมีกลุ่มหัวรุนแรง กลุ่มที่ก่อเหตุความวุ่นวายอย่างกลุ่มไอซิสกลุ่มก่อการร้ายในลักษณะแบบนี้
อาจจะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านเพื่อเดินทางไปยังประเทศที่สามค่ะ
พลตรีคงชีพ ตันตรวานิช โฆษกกระทรวงกลาโหม เปิดเผยผลการประชุมสภากลาโหมค่ะ
ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กำชับให้หัวหน้าหน่วยขึ้นตรงของกระทรวงกลาโหม
ติดตามความเคลื่อนไหวของสถานการณ์การสู้รบในต่างประเทศ
โดยเฉพาะที่อิรักและซีเรีย เนื่องจากคาดว่ากลุ่มไอซิสและกลุ่มหัวรุนแรง
มีแนวโน้มจะหลบหนีออกจากพื้นที่ประเทศดังกล่าว

และอาจจะเข้ามายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
รวมถึงอาจมีชาวโรฮิงญาหลบหนีเข้าเมือง
เพื่อใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปยังประเทศที่สามค่ะ
ท่านก็ขอให้ รวมติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ระหว่างชาวโรฮิงญาที่เกิดขึ้นในรัฐยะไข่ในประเทศเมียนมาด้วยนะครับ
ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเหตุการณ์เนี่ยจะเกิด ผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
โดยใช้ไทยเป็นทางผ่านเข้าประเทศปลายทาง
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กำชับให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหม
ให้ความสำคัญกับงานด้านการข่าว และเพิ่มมาตรการดูแลการเข้าออกพื้นที่ชายแดน
ให้มีความเข้มข้นมากขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำนะครับ
ขณะเดียวกันก็ให้ติดตามความเคลื่อนไหวความเชื่อมโยงของกลุ่มต่างๆและเครือข่าย
เพื่อระงับยับยั้งป้องกันไม่ให้มีการกระทำการที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและภูมิภาค
โฆษกกระทรวงกลาโหมยังบอกด้วยนะคะว่าในการประชุมครั้งนี้
เน้นในเรื่องของระบบข่าวกรองร่วมกัน
และจะมีการปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงกลาโหมเท่าที่จำเป็น
และเตรียมความพร้อมในการเผชิญภัยคุกคามเฉพาะหน้า
โดยเฉพาะการพัฒนาขีดความสามารถด้านความปลอดภัยด้านไซเบอร์ของกองทัพค่ะ